ไปที่ชนบุรีครับกระบะแต่งซิ่งคันนี้ไม่แน่ใจว่าหักหลบสุนัขหรือเปล่าคุณผู้ชม
พุ่งไปแล้วไปชนคนในร้านอะแล้วตัวเองก็เสียชีวิตคาที่เลย โอ้
โอ้โหละเนละนาดเลยคุณผู้ชมฮะร้านขายของชำริมถนนห้วยใหญ่
อำเภอบางละมุงที่ชนบุรี กลางดึกของวันที่ สามสิบ ต่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ
ตีสามครึ่งในคลิปเนี่ยเป็นกระบะแต่งซิ่งนะ
ชน ชนร้านชำก่อนแล้วไปฟาดเสาไฟฟ้าอย่างแรงครับ
มีหมาสีขาวตัวหนึ่งมันหนีทันนะแต่พนักงานในร้านขายของชำ
โดนชนกระเด็นไป เสียชีวิตเลยครับกระเด็นไปไกลสิบเมตร
คนขับกระบะก็เสียชีวิตเหมือนกันกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางเนี่ย
ตอนมาถึงก็เอาอุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างคนขับออกมาจากซากกระบะ
ทราบชื่อคือนายจิรเมธอายุสามสิบเอ็ดปี
ส่วนพนักงานในร้านขายของชำที่เสียชีวิตชื่อนายภัยศาลอายุห้าสิบสี่ปี
ต้องฟังคนเห็นเหตุการณ์หน่อยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ตอนนั้นเนี่ย ตัวผมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านที่จุดเกิดเหตุ
เห็นหมาสองตัวมันวิ่งไล่กัน แล้วกระบะเหมือนจะหักหลบ
ก็เลยพุ่งเข้าร้านขายของชำแล้วชนเสาไฟฟ้าไปครับ
ส่วนน้องชายของพนักงานร้านที่เสียชีวิตชื่อคุณสวัสดิ์บอกว่าพี่ชาย
พี่ชายเขาเนี่ยเป็นคนสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอจะทำงานได้นะ
ตอนเกิดเหตุกำลังช่วยกันจัดข้าวจัดของอยู่รู้ตัวอีกทีเห็นพี่ชายกระเด็นไปแล้ว
โดนชนไปแล้ว ส่วนเจ้าของร้านชื่อคุณบันเลงครับบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่ในร้านด้วยแต่เห็นจากคลิปวิดีโอในกล้องวงจรปิดตกใจเลย
เสียใจมาก เพราะว่านายไพศาลพนักงานร้านเนี่ยเป็นคนดี
ขยันทำมาหากิน เชื่อว่าอันนี้เจ้าของร้านนะ เขาเชื่อว่า คนขับกระบะน่าจะหลับในครับ อ่าอ่าอ่า
ไม่น่าจะใช่ถูกหมาวิ่งตัดหน้าหรอกอันนี้อาจจะมองต่างกันกับคนเห็นเหตุการณ์
ส่วนตำรวจภูธรห้วยใหญ่แจ้งว่าตอนนี้กำลังรอผลตรวจเลือดคนขับกระบะอยู่ว่า
มีแอลกอฮอล์หรือเปล่าถ้ามีเนี่ยจะส่งผลต่อรูปคดีด้วยครับ
ส่วนชาวบ้านก็ให้ข้อมูลว่ากระบะคันนั้นเนี่ยตอนเกิดเหตุนี่ขับมาเร็วด้วยนะ